ท่านผู้ชมครับหลักฐานที่ได้จากกล้องวงจรปิดแน่นอนว่ามันเป็นหลักฐานที่
มันชัดเจนแล้วฮะว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง
แต่วันนี้เนี่ยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ผมได้คุยกับอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลโนตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรนี่เป็นตำแหน่งสุดท้ายที่ท่านเกษียณนะฮะ

แต่ว่าท่านเนี่ยเคยเป็นรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
รู้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจทางหลวงเรื่องสวยรถบรรทุก
แล้วก็มาวิเคราะห์คดีเรื่องของกำนันนกด้วย
ทีนี้สิ่งที่เรากำลังรอฟังอยู่เนี่ยตอนสองทุ่มก็คือเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดว่าจะเห็นอะไรบ้าง
ผู้การวิสุทธิ์บอกว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
ยังไงเชื่อว่าได้คืนมากู้คืนมาได้เนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่
แล้วก็มีความสำคัญกับคดีนี้มากเพราะว่าภาพที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
สามารถใช้ยืนยันการกระทำความผิดในชั้นพนักงานสอบสวนได้ในชั้นอัยการได้และในชั้นศาลได้
โดยหากมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดออกมา ผู้การวิสุทธ์บอกว่ามันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะครับ
แล้วสิ่งที่คุยกันมาหลายวันเนี่ยเผลออาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้
ดังนั้นตอนนี้ อย่าเพิ่งไปฟันทงว่าใครเป็นคนสั่งยิงกำนันนกเป็นคนสั่งยิงหรือไม่
เพราะหากช่วงเวลาเกิดเหตุกำนันนกทำอย่างอื่นอยู่พอดี คดีมันอาจจะเปลี่ยนได้
เผลอเดี๋ยวจะไปเหลือความผิดข้อหาเดียวคือพาผู้ต้องหาหลบหนีก็คือในหน่องท่าผา
ดังนั้น กล้องวงจรปิด ที่วันนี้ตำรวจจะเปิดเผย
ผู้การวิสุทธิ์ในฐานะอดีตตำรวจบอกว่าอะไรที่เปิดได้ก็ควรเปิด
อะไรที่เป็นความลับก็ควรปิดไว้เป็นความลับ
เพราะหากเปิดแล้วมันกระทบกับสำนวนคดีกับรูปคดีมันก็จะส่งผลเสียหาย
ถ้าเปิดเผยมาให้เต็มที่และเปิดเผยมาจริงจัง
อะไรน้องอย่าคิดว่าจะเหมือนที่เราคิดอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้
อยากบางครั้งเนี่ยตอนนี้ก็คิดว่ากำนันนกสั่งฆ่า สารวัตร
เดี๋ยวเปิดไปเปิดมาอาจจะไม่ใช่กำนันนกเป็นคนสั่งฆ่าก็ได้
ไอ้มือปืนมายิงเองก็ได้อะไรอะไรก็ไม่แน่นอน
เพราะฉะนั้นต้องดูว่า
รองโจ๊ก กล้าเปิดภาพที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ขนาดไหน
และอะไรอะไรก็เปลี่ยนได้อย่าไปฟังคำพูด
มนุษย์เราเนี่ยนะลิ้นแม่งเหมือนมีสองแฉก
วันนี้ก็บอกเห็นวันนั้นก็บอกไม่เห็นอะไรเนี่ย
มันใช้เป็นหลักฐานในการยืนยันไม่ค่อยจะ แน่นหนัก
แต่ภาพเนี่ยชัดเจน

รอดูว่าบิ๊กโจ๊กจะกล้าไหมใช้คำนี้
จะกล้าเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด

กำนันนกสั่งฆ่าหรือไม่
พฤติการยังไงล่ะถึงจะถึงขั้นว่าสั่งฆ่า
แค่พยักหน้าหรือมันมีเส้นทางการเงิน

มันเป็นรายละเอียดทางสำนวนคดีที่น่าสนใจ

ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอีกหน่อย

ได้ไปคุยกับช่างติดกล้องวงจรปิด

คือติดทั้งที่บ้านติดทั้งที่บริษัท

คือช่างติดกล้องวงจรปิดเนี่ย

คือที่บริษัทและที่บ้านพักกำนันนก

เดือนมีนาคมปีนี้

ที่เป็นรุ่นเดิมให้ดีขึ้น

ประตูรั้วสำนักงานฝั่งขวาติดกับป้อมยาม
ประตูรั้วสำนักงานฝั่งซ้าย

อาคารหลังป้อมยาม หก หน้าห้องคาราโอเกะ เจ็ด ห้องพระหลังสระว่ายน้ำ
อันนี้เจ็ดตัวที่บอกว่าไปติดเพิ่มนะคะ
เท่ากับว่ากล้องวงจรปิดสิบสามตัวเป็นรุ่นใหม่คุณภาพดี
ความละเอียด สี่ ล้านพิกเซล ภาพคมชัด บันทึกเสียงได้
ราคาตัวละ สามพัน บาท
กล้องทั้งสิบสามจุดจะสาดมาเห็นลานจัดงานเลี้ยงพอดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีการจัดงานเลี้ยงเนี่ย
ก็จะมีรถเข้าออกอยู่ตลอดเวลาก็เลยต้องสารมุมกล้องไปตรงนั้น
คาดว่ากำนันนกต้องการจะดูว่ารถใครเข้าออกที่ทำงานตรงนี้บ้าง
ทีนี้ค่ะพอติดตั้งกล้องวงจรปิดเสร็จเรียบร้อย
กำนันนกเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าที่มีในบริษัทเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่กล่องดำ
ส่วนอีกสิบหกตัวทำการติดตั้งไปเมื่อปลายปีหกห้าที่บ้านพักของกำนันนก
ติดตรงไหนบ้างคุณผู้ชมคะติดตั้งแต่ในซอย
ในซอยบ้านรอบตัวบ้านแต่อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดรุ่นเก่า
บันทึกได้แค่ภาพเหตุการณ์ไม่สามารถบันทึกเสียงได้ความละเอียดน้อยกว่านะคะประมาณหนึ่งล้านพิกเซล
กำนันนกได้สั่งให้เปลี่ยนเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่ควบคุมระบบใหม่เท่านั้นเป็นเซิร์ฟเวอร์กล่องแดงค่ะ

ร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนในบ้านกำนันนกเลี้ยงประจำเดือนวันเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับซึ่งในแง่ของทางวินัยเนี่ยตอนนี้

โดยใช้สถานที่ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงข้าราชการตำรวจ

วันนี้เรียกตำรวจสิบเจ็ดนายนะฮะที่มีรายชื่อ
อยู่ในกราฟิกหน้าจอนะฮะ
วันนี้เรียกมาสอบนะฮะมีทั้งภูมิกับการสืบสวนตำรวจ
จังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุล
ที่เหลือก็เป็นตำรวจทางหลวงอีกหลายนายนะครับ
มีสารวัตรสืบสวนสพสะยายสมด้วยนะครับ
มีตำรวจจากทางจังหวัดนครปฐมด้วยจากภูทรภาคด้วย
มีรายงานว่าเจรตำรวจแห่งชาติ
จะเรียกชุดตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์งานเลี้ยงบ้านกำนันนกทั้งหมด
ให้มาสอบสวนแล้วก็เอาปืนประจำตัวเนี่ย
มาตรวจสอบเพื่อหาความเชื่อมโยงกับคดี
ว่าจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ยิงตำรวจบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหรือไม่
แล้วเดี๋ยวจะเรียกตำรวจอีกสามนายที่พบว่าเป็นพยานในเหตุการณ์
มาให้การเพิ่มเติม ซึ่งจากการสอบปากคำในช่วงบ่ายวันนี้
ก็เพื่อจะหาข้อเท็จจริงถ้าใครมีความผิด
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทางวินัยด้วยนะครับควบคู่ไปกับทางอาญานะครับ
พลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่า
วันนี้เรียกตำรวจมาสอบสิบเจ็ดนายนะฮะเมื่อคืนวันที่หกกันยายนทั้งหมดเนี่ย
อยู่ที่บริษัทของกำนันนกนะครับโดยกรณีนี้
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สั่งการให้เร่งตรวจสอบมุ่งเน้นไปที่ว่า
คืนวันเกิดเหตุทั้งหมดทำอะไรบ้าง ให้มาอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมด
ว่ามันจะมีความผิด เกี่ยวกับการขัดจริยธรรมตำรวจหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้เป็นคนละเรื่องกับในส่วน
ทางคดีอาญาที่ชุดคลี่คลายคดีของบิ๊กโจ๊กจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบทางคดีอาญา ทางเจรตำรวจเนี่ยจะเอาข้อมูลการสอบปากคำทั้งหมด
แล้วก็ทางคดีอาญามาพิจารณาควบคู่กันไป
และจะรายงานผลต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ทราบภายใน สิบห้า วัน รวมถึงการ ขยายผลไปด้วยว่าทำไมอย่างไรถึงไปที่งานเลี้ยง ไปทำไมไปบ่อยไหมไปเพราะเรื่องอะไร แต่กำชับไปนะครับเพราะมันเสื่อมเสียเสียหาย ต่อแห่งชาติและกระทบต่อความเชื่อมั่นของหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้อง ทำความจริงให้ปรากฏครับ ขณะเดียวกันวันนี้
ตำรวจได้นำตัว แบงค์นะฮะนายนฤศร วุฒาพานิชนะฮะเป็นเจ้าของบริษัทสิงห์ชัย เค พี เอส จำกัด ที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นหนึ่งในสิบห้าจุดซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นบริษัทคู่เทียบยื่นงานประมูลแข่งกับกำนันนกนะฮะ แล้วก็แพ้เหมือนกับเป็นบริษัทคู่เทียบ
เชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องการ
หลังสอบปากคำเสร็จนะครับ
เจ้าตัวก็ตอบคำถามนักข่าวสั้นๆนะว่ามาให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยาน
แล้วก็ไม่มีความกังวลใจอะไรนะครับ
ส่วนกรณีที่พลหน่วยสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรระบุว่าเป็นเครือข่ายเดียวกับกำนันนกนะฮะ
แบงค์เนี่ยเขาย้ำอีกครั้งนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นเครือข่ายเดียวกับกำนันนก
โดยเขาบอกว่าเขาประมูลงานแล้วก็แพ้บริษัทของกำนันนก
เนื่องจากบริษัทเขา เล็กกว่าก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ
ญาติของแบงค์ก็ยืนยันนะครับว่า แบงค์ไม่ได้เป็นเครือข่ายอะไรกับกำนันนกนะครับ
ไม่มีส่วนร่วมในการหัวประมูลเพราะเป็นแค่บริษัทเล็ก
มีพนักงานแค่สองคน แล้วก็ไม่ใช่เรื่อง ผิดปกติ
เพราะที่ผ่านมาบริษัทของแบงค์เองก็ไม่เคยประมูลชนะกำนันนกมาเลยอยู่แล้ว
เวลายื่นซองประมูลในโครงการอะไรก็แล้วแต่